สอบสวนคดีพิเศษค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทางนักข่าวเนี่ย
ไปรอกันเยอะเลยทีเดียวค่ะไป ดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ อ่า
เนี่ยค่ะนักข่าวไปรอกันเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ

ปฏิเสธการตอบคำถามนะคะรีบขึ้นรถเดินทางกลับ
สำหรับเส้นทางการเงินทั้งหมดเนี่ยนะคะก็เพื่อเป็นการสืบหาว่า
ธุรกรรมของน็อตนั้นมีการโอนเข้าออกผ่านบัญชีไหนบ้าง

เพื่อหาที่มาที่ไปรายได้ของธุรกิจซึ่งไม่สามารถเปิดเผยได้
แล้วก็เตรียมออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องสองคน
ซึ่งเคยออกหมายเรียกมาให้ปากคำแต่ว่าไม่มาตามหมายค่ะ
ก็คือต่อให้เขาปฏิเสธยังไง
ถ้าสมมุติว่าเส้นทางการเงินหรือพยานหลักฐานมันชัดเจน

แต่ทั้งนี้อันนี้เรายังไม่ได้ปรักปรำหรือว่า ดำเนินคดีกับเขานะคะเพียงแต่ว่า

ดีอะค่ะว่าถ้าสมมุติพยานหลักฐานมันชี้ชัดมันก็สามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้วถึงเขาจะให้การ
ปฏิเสธ มีการนำไปขึ้นเงินไหมคะตรวจสอบเรื่องนี้หรือเปล่าที่ว่าตีเช็คสองครั้งจำนวน ห้าสิบสาม ล้านบาทแบ่งเป็น สี่สิบสอง ล้านกับ สิบเอ็ด ล้านนะคะ ค่ะเราได้ไปอ่า
พนักงานสอบสวนก็ได้ดำเนินการในส่วนนี้นะคะ
ก็มีการไปตรวจสอบแต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนขอเก็บเป็นความลับในสำนวนก่อนนะคะ ค่ะ
ภาพด้านข้างที่เราขึ้นให้ดูเนี่ยค่ะ
ก็เป็นภาพตอนที่น็อตกองสลากพลัสเดินทางไปพักผ่อนที่ต่างประเทศนะคะ
ก็มีการลงภาพถ่ายกับสถานที่สำคัญในฝรั่งเศสหลายจุด
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าสลากคือการพนันตามพรบพนัน
แต่เป็นการพนันที่ขออนุญาตแล้วตามพรบสลากนะคะ
ก็เนี่ยค่ะช่วงสายวันนี้น็อตก็โพสต์รูปชามก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ท่าทางน่าอร่อยแล้วปักพิกัดว่าสมุทรปราการนะคะ
แล้วก็มีโพสต์รูปอุ้มแมวนะคะแจ้งให้กลุ่มผู้ติดตามทราบว่า
ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
แล้วนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของน็อตกองสลากในวันนี้ค่ะ